กรณีน้องบอสนิสิตปีหนึ่งพาณิชยนาวีนานาชาติ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตที่ชนบุรีที่ศรีราชา
ก็ต้องมาตามกันว่าตกลงแล้วเป็นกิจกรรมอะไรกันแน่
อาการของน้องเป็นยังไงแล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างนิสิตรุ่นพี่เนี่ย

เมื่อวานนี้ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ออกมาแถลง
แล้วก็มีการนำรุ่นพี่ที่เป็นนิสิตปีสามก็ออกมาพูดด้วย

แล้วเราก็มีเสียงของคุณหมอที่ดูแลอาการของน้องบอสด้วยนะคะ

เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูหน่อยไปดูทางมหาวิทยาลัยกันก่อน
จงรักวัชรินรัฐรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
พร้อมด้วยศาสตราจารย์เกียรติคุณพลเรือโทนิรุธหงประสิทธิ์
คณะบดีคณะพาณิชยนาวีนานาชาติ
ออกมาแถลงถึงอาการของน้องบอสนายโชคชัยทองเนื้อขาวนะคะ
ฟังเสียงอาจารย์ที่มาแถลงกันหน่อยค่ะ
ตามที่เราสอบสวนนิสิตนะครับทั้ง
ทั้งที่รวมกิจกรรมตรงนั้นแล้วแล้วก็กลุ่มนี้เลยนะครับ
ไม่ได้มีการสั่งเพียงว่าพี่บอกว่าเนี่ยมันโสโปรกแน่
ไปดูแลกันหน่อยไปล้างตัวหน่อยเขาก็ไป
แล้วก็ลงไปอย่างที่ผมบอกครับมีมีแค่ถ้าเป็นกลุ่มนี้
มีแค่สองมีสามคนทั้งรุ่นพี่ด้วยรุ่นพี่ด้วยนะครับก็ลงไป
ก็ล้างตัวกันอย่างที่บอกนั่งกันตันตลิ่งมั่ง
ล้างตัวบางคนก็ลงไปก็เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นลักษณะนี้ครับ
ในเรื่องในเรื่องของการประเมินสุขภาพนี่ถ้าในเรื่องการจัดจัดกิจกรรมเนี่ยนะครับ
กิจกรรมอย่างนี้มันไม่ได้เป็นกิจกรรมที่จะต้องมามาอะไรนะฮะมาออกกำลัง
โดยที่ว่าเราจะต้องมาตรวจมาตรวจสุขภาพกันตลอด
อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าทุกคณะก็มีนะฮะทุกมหาลัยก็มี
เรื่องเรื่องเรื่องเรื่องเรื่องนี้นะฮะเรื่องเฉลยรหัสนะครับครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราคงไม่ได้ตรวจสุขภาพหรอกครับ
จะไม่ทำกิจกรรมอะไรพวกนี้เราอนุญาตอยู่แล้ว
แล้วกิจกรรมพวกนี้ยืนยันได้เลยว่าไม่ใช่บังคับ

ร่วมเนี่ยประมาณรวมแล้วประมาณสี่ร้อยคน

ก็มีก็มีเป็นร้อยเหมือนกันนะครับ

คณะบดีคณะพาณิชยนาวีนานาชาติมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขต
ศรีราชาออกมาแถลงก็คือหนึ่งไม่ได้เป็นการรับน้อง
เป็นกิจกรรมร่วมกันระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง
ไม่ได้มีการบังคับให้ลงไปว่ายน้ำ

บ่อน้ำนี้ไม่ใช่บ่อบำบัดน้ำเสียไม่ใช่บ่อเคมี

เพื่อทำกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัย
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว

ส่วนรุ่นพี่เองก็ต้องรอให้สภาพจิตใจของรุ่นพี่พร้อมมากกว่านี้
ถึงจะเข้าสอบข้อเท็จจริงได้

ทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่า
มีการแถลงข่าวนะคะ

ก็ได้มีการนำนิสิตปี๓ปี๑
ที่ร่วมกิจกรรมนี้มาร่วมให้ข้อมูลด้วย

แถลงกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่บางเขนนี่เอง

ไปฟังเสียงนิสิตที่เขาเล่าให้ฟังกันหน่อยค่ะ
แล้วตอนนั้นก่อนที่จะลงไปเนี่ยน้องบอส
มีท่าทางเหมือนจะหมดแรงหรือจะป่วยจะอะไรไหม ไม่ครับ
คิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรที่เขาจมลงไป เกิดจากสาเหตุที่ว่าบอสเป็นคนว่ายน้ำไม่แข็งครับ ไม่แข็งเลย มันลึกเหรอ ถ้า ถ้าพูดว่าลึกไหม
ตรงกลางนั้นลึกครับแต่ว่าตรงที่ผมไปอาบน้ำกันไม่ลึกเลยครับ

พี่รหัสเขารู้ไหมว่า น้องบอสว่ายน้ำไม่แข็ง
รู้ครับพี่เขาพี่เขาก็เลยไม่ได้สั่งพวกผมไป ว่ายน้ำไงครับก็เลยสั่งให้ไปไม่ได้สั่งให้ไป ว่ายน้ำแต่ว่าให้ไปล้างตัวเฉย แต่ที่สาขาเขาคงไม่ทราบ นี่ไม่ใช่รุ่นพี่นะนี่รุ่นเดียวกัน นิสิตปีหนึ่งรุ่นเดียวกันกับน้องบอสนายวรปัตรสุตมา ค่ะ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังทีนี้รุ่นพี่ว่ายังไงนายสุรเชษฐ์พรหมทองนิสิตชั้นปีสามรุ่นพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าทุกคนเสียใจกับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งยืนยันว่าบ่อหรือสระที่น้องบอสลงไปล้างตัวลงไปว่ายน้ำ
นั้นเป็นเพียงสระกักเก็บน้ำฝน รุ่นพี่เสียใจไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นแต่คน
ที่เสียใจหนักกว่านะคือคุณพ่อ
คุณพ่อของน้องบอสนายโชคชัยทองเนื้อขาว
เดี๋ยวฟังเสียงคุณพ่อกันหน่อยว่าคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
คือ เขาเขา ตั้งแต่เล็กมาเขาอยู่โรงเรียนอนุบาลก็ดี

คือนิสัยเขาชอบดูแลคนอื่นนะครับ แล้วก็งานสังคมงานอะไรนี้ ช่วยเหลือทุกเรื่อง
ช่วย ดูแลเรื่องการรับน้องใหม่ในสถาบันการศึกษา

ให้เป็นมาตรการเลยนะครับ จะได้ถือปฏิบัติไป พร้อมกันในลักษณะเดียวกัน
คุณพ่อบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรุ่นพี่คนไหนไปเยี่ยมเลยนะ

มีเพียงคณะผู้บริหารเข้าไปรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลให้กับน้องบอสเท่านั้น
ทีนี้มาดูอาการของน้องบอสกันหน่อยว่าความคืบหน้าเป็นยังไง
ในแพทย์ชุติเดชตาบองครักษ์ผู้มนุยการโรงพยาบาลชนบุรี
ก็มาให้ข้อมูลนะคะลองฟังเสียงคุณหมอค่ะ
เนี่ยคุณหมอเราเองก็พยายามเฝ้าระวัง

เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เป็นเรื่องที่เป็นจุดที่เรายังต้องเฝ้าระ
และคิดว่าตรงนี้เราจะต้องค่อยๆค่อยๆลดการใช้เครื่องช่วยหายใจ
จะไม่ลดผีผามฮะเราจะไม่ลดผีผามไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะ
เนื่องจากว่าเรายังเป็นห่วงเรื่องของภาวะ
อยู่นะครับน้องเนี่ยพ้นจากภาวะวิกฤตแล้วแต่ยังอยู่ในภาวะกึ่งวิกฤตทางด้านทางทางด้านทางเดินหายใจนะครับซึ่งตอนนี้ คิดว่าเราจะใช้เวลาดูอาการอีกประมาณไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ถ้าภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะครับเราเอ็กซเรย์ปอดแล้วเราเจาะเลือดดูแล้วการติดเชื้อเนี่ยสามารถที่จะควบคุมได้แล้วเราก็สามารถที่จะให้น้องหายใจเองได้แล้วก็เอาเครื่องช่วยหายใจออกได้นี่เราก็ยืนยันได้ว่าน้องปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถึงตอนนั้นเราก็จะประเมินเรื่องของสมอง

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะแล้วก็ให้กำลังใจน้องบอสกันเข้ามาใน เฟซบุ๊กไลฟ์เยอะเลยนะคะ